คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยเหตุการณ์ที่พิศนุโลกที่เล่าให้ฟังไป
ว่าคุณยายวัยเจ็ดสิบสามปีถูกฆ่าตายแล้วก็พบศพอยู่ในสวนผลไม้นะคะ
จับคนก่อเหตุได้แล้วคนก่อเหตุอย่างที่บอกว่าน่าจะเป็นคนงาน
เพราะว่าที่สวนตรงนี้ไม่มีใครสามารถเข้าออกได้นอกจากคนงานที่ไปทำสวน
จับได้แล้วแต่คนงานที่ก่อเหตุเขาอ้างว่าโดนคุณยายด่า
โดนคุณยายถมน้ำลายใส่โอ้โหญาติพี่น้องของคุณยายโกรธมากนะ
บอกว่าคุณไปฆ่ายายตายยังจะไปกล่าวโทษคุณยายเขาอีกเหรอ
มาด่าคุณมาถมน้ำลายใส่คุณคุณตั้งใจประสงค์ต่อทรัพย์คุณยายนั่นแหละ
อย่ามาอ้างว่าโดนยายด่าเลยก็นำตัวผู้ก่อเหตุคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เกือบจะโดนลุมประชาธรรมนะคะ
นี่ค่ะคงไม่เกือบมั้งเนาะคุณผู้ชมเนาะก็โดนไปบ้างนิดหน่อย
ญาติของคุณยายและชาวบ้านก็วิ่งกรูเข้าไปไปรุมประชาธรรมผู้ต้องหาที่ฆ่ายายวัยเจ็ดสิบสาม

ตำรวจสภบ้านแยงคุมตัวในช้างนะคะนายชนลวิทย์อยู่เจริญอายุสี่สิบหกปี
ก็คือผู้ต้องหาที่ฆ่ายายวินอู่นาคอายุเจ็ดสิบสอง
ตอนนำตัวไปทำแผนเนี่ยค่ะก็คือสวนผลไม้ในพื้นที่ตำบลบ้านแยงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก

ใช่ค่ะการทำแผนเนี่ยก็เริ่มต้นที่ในช้างจอดรถจักรยานยนต์ของตัวเองเอาไว้ข้างบ้านพัก
เดินลงไปเจอกับยายวินที่ใต้ต้นมะปราง เอาไม้ตีหัวยายวินจนแกล้มลงไปกับพื้น ครับ
แล้วเอาไม้กระหน่ำตีเข้าที่หน้าผากกระหน่ำตีเข้าที่หน้าลากร่างไปทิ้งเอาไว้ท้ายสวน
แล้วก็เอากิ่งไม้ใบไม้ปกคลุมร่างของคุณยายแกเอาไว้
หลังจากนั้นนะคะก็ไปชี้จุดที่เอารถของยายไปทิ้งที่สระน้ำห่างจากจุดที่พบศพประมาณสองร้อยเมตร
นำตัวในช้างขึ้นรถนะคะคือต้องรีบทำแผนเพราะว่าโดนรุมประชาธรรม
โดนปลาขวดน้ำโดนต่อยโดนเตะเจ้าหน้าที่พยายามจะป้องกันแต่ไม่ไหวรีบขึ้นรถดีกว่า
คือก่อนหน้านี้ค่ะช่วงสักสิบโมงตำรวจนำตัวในช้างไปชี้จุดที่โยนโทรศัพท์มือถือของยีวิน
ทิ้งเอาไว้ที่ริมสะน้ำข้างถนนทางเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยภู
ทีนี้ค่ะยังหาไม่เจอนะคะชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่าคนหาปลาเก็บโทรศัพท์ไปแล้ว
ไม่รู้ว่าโทรศัพท์ใครเก็บไปแล้วค่ะทีมข่าวก็เลยถามในช้างไปว่าทำไปทำไมเนี่ย
สาเหตุที่ฆ่ายายเนี่ยคืออะไร ในช้างบอกว่าอารมณ์ชั่ววูบบอกโดนยายด่าเรื่องค่าแรง
ทำแล้วพี่ได้เอาอะไรไปมั่งไหม อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยทำแผนเสร็จนะคะก็นำตัวในช้างกลับมาที่โรงพักบ้านแยง
แล้วก็คดีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าได้รับแจ้งตอนค่ำสี่เมษายน
คือตอนแรกได้รับแจ้งว่าคุณยายหายไปหายไปไหนก็ไม่รู้
ก็ออกตามหาใช่ไหมคะเจอศพเช้าเมื่อวานแล้วเราก็เล่าไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ก็นำตัวในช้างมาสอบปากคำตอนแรกไม่ยอมบอกไม่ยอมรับสารภาพ
ตอนแรกปฏิเสธทุกอย่างสุดท้ายก็รับสารภาพ
เขาอ้างว่าคุณยายอะด่าแรงมากด่าเขาแรงเลยแล้วก็ถมน้ำลายใส่เขา
ประเด็นตรงนี้ญาติของคุณยายบอกโอ้โหไม่เชื่อไม่อยากจะเชื่อ
ดูเหมือนใน ช้างไม่ สำนึก ผิดเลยนะ เขา ให้การไม่ ตรงสักสั
มาพูดให้ร้ายคนตายอีกต่างหากฆ่าเขาตายยังพูดให้ร้ายเขาอีก
คุณยายแกไม่เคยมีนิสัยแบบนั้นคุณยายแกเป็นคนดีอะ
เชื่อว่าในช้างต้องการที่จะเอาทรัพย์สินของคุณยาย
เพราะว่ามือถือก็หายไปเงินสดของคุณยายก็หายไป อ่า
คนแก่ไปให้ร้ายคนตายเนี่ยมันไม่ใช่ค่ะ คนตายไม่มีนิสัยที่จะถ่มน้ำลายใส่ใครเด็ดขาด
เพราะอยู่ด้วยกันมาตลอดค่ะเพราะมันพูดในป่ามะปางแล้วว่า
กูไม่พยายามหรอกแต่กูจะฆ่ามันจริง
อ๋อพูดอย่างนี้เลยใช่แสดงมันวางแผนแล้วค่ะ
มีพยานให้ค่ะ
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นอำพรางศพและชิงทรัพย์นะคะ
พรุ่งนี้จะนำตัวส่งศาลจังหวัดพิษณุโลกเพื่อขออำนาจศาลฝากขังต่อค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวกลับ